คัดทุกข่าวครบทุกประเด็นในไทยรัฐนิวส์โชว์
และนี่คือข่าวเด่นประจำวันครับ
หม่อมหลวงปนัดดาย้ำหมดหน้าที่หย่าศึกน้ำพริกแม่ประนอมแล้ว
เรื่องทรัพย์สินทั้งสองฝ่ายต้องให้เกียรติตกลงกันเอง
ด้านทนายลูกสาวคนโตตำหนิบางคนเสียมารยาท
ไม่ได้ร่วมวงหารือแต่กลับออกมาให้ข่าวสวนทางความจริง
ผู้บัญชาการทหารบกสั่งย้ายผบรหนึ่ง
เส้นเหตุสะเทือนขวัญพลทหารเสียชีวิต
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณออกโรงย้ำไม่ปกป้องคนผิดอย่างแน่นอน
คนร้ายชิงทรัพย์ร้านทองโดนอ่วมถูกญาติพลเมืองดีรุมประชาทัณฑ์เลือดอาบ
กลางตลาดวโรรสเมืองเชียงใหม่
ขณะตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโต้สหรัฐ ยันทหารใช้อำนาจตามขอบเขต
ขออย่ายุ่งเรื่องภายในประเทศ
ด้านทักษิณชินวัตรสกายอวยพรสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ชี้เป็นนักการเมืองต้องรักประชาชน
พร้อมเหน็บผู้มีอำนาจอย่าอิจฉาริษยา
นิวส์โชว์คืนนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

และวันพรุ่งนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์เนี่ยมาพบไวกว่าปกตินะครับ
ติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น

การเสียชีวิตของพลทหารต่างๆเหล่านี้เอง

คุยกันเรื่องของอากาศสักหน่อยดีกว่า
เตรียมพร้อมแล้วจะไปเที่ยวสงกราน

หรือว่าวางแผนไปใช้จ่ายกินเที่ยวช่วยชาติอะไรก็ตาม
แต่อากาศณขณะนี้เป็นยังไงครับ

ร้อนมากทะลุสี่สิบองศาเลยนะคะบางพื้นที่
ตั้งแต่ เจ็ด เมษายน ไปจนถึง สิบสาม เมษายน ค่ะ

พระอาทิตย์ตั้งฉากด้วยในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าจริงแล้ววันนี้ เจ็ด เมษายน
องค์การสหประชาชาติเขากำหนดขึ้น
ให้ประชาชนทั่วโลกนะคะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ
ดังนั้นอากาศร้อนแบบนี้ต้องดูแลสุขภาพด้วย

บางทีแล้วสุขภาพร่างกายถ้าปรับตัวไม่ทัน
ไข้ได้ป่วยขึ้นมาค่อนข้างง่ายนะครับ
แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่มากับอากาศร้อนแบบนี้เอง
บางทีแล้วก็อาจจะมีเชื้ออุบัติใหม่โรคอุบัติใหม่เกิดขึ้น

คุณผู้ชมคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้

ส่วนเรื่องที่ร้อนแรงไม่แพ้กับอากาศ

ร้อนแรงมาเป็นสัปดาห์แล้ว นะคุณพิรวัตรนะครับ

เพราะว่าหม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนกลาง
ให้แม่ประนอมกับลูกสาวคุยกันกอดกันร้องไห้

ถูกต้องแต่พอเช้าวันนี้เนี่ยสื่อกลับนำเสนอว่า
ทางแม่ประนอมเนี่ยยังไม่ไว้ใจลูกสาว
รอให้ลูกสาวคืนทรัพย์สินก่อนค่อยจะถอนฟ้อง
แต่คืนนี้ค่ะเรามีข้อมูลจากฝั่งทนายความของลูกสาวแม่ประนอม
ทนายความบอกว่าจริงแล้วเขาเคลียร์กันแล้วเข้าใจกันแล้ว
บอกว่าแม่ประนอมไม่ไว้ใจนั้นไม่จริง
ตอนนี้รอลงนามบันทึกยินยอมคืนทรัพย์สินให้แม่ประนอม
แล้วทางแม่ประนอมก็จะถอนฟ้องคือทุกอย่างไม่มีปัญหาคลี่คลายแล้ว
นายความฝั่งลูกสาวบอกแบบนี้นะคะ
หม่อมหลวงปนัดดาก็บอกว่าตอนนี้หน้าที่ของท่านนั้นจบลงแล้ว
หลังจากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของคนในครอบครัว

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันว่า
บทบาทในการเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่าง
นางประนอมแดงสุภากับนางสิริพรแดงสุภา

ตอนนี้หน้าที่ของท่านบรรดานั้นจบสิ้นลงแล้วนะคะ
สองคนตกลงปรับความเข้าใจกันได้แล้วแม่ลูก
ส่วนรายละเอียดของทรัพย์สินที่นางสิริพรจะคืนให้กับนางประนอม

โดยได้รับแจ้งว่าจะพูดคุยทำข้อตกลงกันวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ค่ะ
ที่จริงบทบาทในฐานะสบชเนี่ยฐานะรัฐมนตรี
ที่จริงจบแล้วนะครับเพราะว่าทั้งสองท่านมาพบปะพูดจากันด้วยไมตรีจิต
ก็ได้ถามทาง ทั้งสองท่านก็บอกว่าในขณะนี้ทาง ทั้งสองท่านพร้อมทนายความก็ พบปะพูดจากัน
ทราบว่าวันจันทร์หรือไงที่ว่าท่านจะไป พบกันแล้วก็ น่าจะเป็นข้อยุติได้

ครอบครัวของท่าน เราเป็นคนนอกท่านอุตส่าห์มา ไว้ใจราชการ
ในฐานะที่ท่านเป็นพี่น้องประชาชนเราเราก็ทำในบทบาทที่เราทำได้ในกรอบหนึ่ง
ด้านนายทวิชาหวังโภคาทนายความของนางสิริพรลูกสาวคนโตเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ากำลังรอเวลานัดหมายทำข้อตกลงกับแม่ประนอม
เพราะถือว่าทั้งสองฝ่ายมีข้อยุติกันแล้วค่ะ
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าแม่ประนอมไม่ไว้ใจลูกสาวยังไม่ถอนฟ้อง
นายทวิชายืนยันว่าทั้งสองฝ่ายเจรจากันอย่างดีแล้วเข้าอกเข้าใจกันดีแล้วนะคะ
ส่วนการเรียกร้องให้ระบุจำนวนหุ้นที่จะโอนคืนให้กับแม่ประนอมให้ชัดเจน
ทางทนายความบอกว่าเรื่องนี้ไม่ควรเสียมารยาทนะเรื่องนี้ไม่ควรนำออกมาพูดคุยกันนอกครอบครัวค่ะ
นั่นคือภาพวันที่ดูเหมือนกับว่าความรักจะกลับคืนมาครอบครัวจะกลับมาเป็นทองแผ่นเดียวกันเหมือนเดิมแล้วนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้รอดูกันต่อไปแล้วกัน เพราะว่าข้อเรียกร้องเองข้อเสนอเองว่าต้องได้ที่ดินได้บ้าน แล้วก็ต้องมีเงินเดือนให้กับแม่ประนอมเดือนละหนึ่งล้านบาท
จากสื่อที่ รายงานเบื้องต้นเนี่ยว่าจะเจรจาตกลงกันยุติได้อย่างไรเรื่องนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับ ค่ะ
มาดูอีกหนึ่งคดีครับก็คือคดีที่มีเยาวชนสองคนเสียชีวิตนะครับเนื่องจากว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบใช้ปืนยิงข่มขู่ด้วยและหลังจากนั้นเองเนี่ยทำให้รถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยพลาดท่าล้มลง ไปฟาดกับต้นไม้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ค่ะ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตครับเดินทางมาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีเมื่อวานนี้เสนอข่าวไปแล้วนะครับในวันนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามลงไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
โดยความคืบหน้าล่าสุดนะครับการสืบสวนคดีที่มีกลุ่มวัยรุ่นใช้ปืนยิงสองเยาวชนขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนนิมิตรใหม่จนทำให้รถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายขับมานั้นเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางแล้วก็เป็นเหตุให้เยาวชนทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ให้รายงานผลความคืบหน้าของคดีให้ผู้บังคับบัญชาทราบเป็นระยะระยะ แล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าถ้าหากยังไม่มีความคืบหน้า
เดี๋ยวรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

จะลงไปดูคดีนี้ด้วยตัวเองทันที
เนื่องจากว่าคดีนี้ทางญาติของผู้เสียชีวิต

เกี่ยวกับการทำคดีของตำรวจในพื้นที่
ให้ช่วยติดตามคดีนี้อีกทางหนึ่งด้วย
คุณผู้ชมครับวันนี้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจนครบานนิมิตรใหม่
นำพยานซึ่งก็เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น
ไปชี้จุดเกิดเหตุตั้งแต่จุดที่พบกันกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
พร้อมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทาง
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายกลุ่มนี้
นอกจากนี้ก็นำประวัติของกลุ่มนักเรียนอาชีวะที่เคยก่อเหตุ
หรือมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงมาให้พยานชี้ตัวอีกด้วยครับ
ไปดูความคืบหน้ากรณีที่มีการทำโทษ
พลทหารจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ล่าสุดวันนี้นะคะพบทบบอกว่าได้มีการสั่งย้ายทั้งผู้พัน
แล้วก็ผู้กองออกจากหน่วยแล้วนะคะขณะที่วันนี้ค่ะ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกว่า ก็จะไม่ปกป้องคนผิดในทางวินัยก็จะลงโทษสถานหนัก
ส่วนคดีอาญาก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผู้บัญชาการทุกระดับก็พยายามที่จะไม่ให้เกิดเรื่องเหล่านี้
แต่ก็ยังเกิดขึ้นเป็นระยะ
ซึ่งก็ได้มีการเน้นย้ำไปกับผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ให้ดูแลตามระดับชั้นเบื้องต้นเมื่อมีเรื่องเกิดขึ้น
ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้สั่งลงโทษ
โดยมีการสั่งขังทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ส่วนคดีอาญาก็ให้ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ขณะที่ทางวินัยได้มอบหมายให้คณะกรรมการดำเนินการไป
ยืนยันว่าทั้งหมดจะโดนลงโทษในสถานหนักค่ะ ผู้บัญชาทุกระดับเนี่ยพยายามเหลือเกินที่จะทำเรื่องนี้ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแต่ละคนก็เราก็จะไปดูว่า
เขาเป็นอะไรเป็นโรคจิตหรือเปล่าคุณชาฮะพี่ไปทำให้ ซึ่งเป็นลูกน้องเขาเองอะนะไปทำอย่างนี้มันจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นนะครับ ก็ให้ไปตรวจสอบนะคะว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่านะคะ
ขณะที่วันนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบก

ชัยนาควานิชบอกว่าได้สั่งให้ย้ายพันโทสมคิด
คงแข็งผู้บังคับการกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสอง
และนายทหารยศร้อยเอกออกจากหน่วยแล้วนะคะ
เพราะถือว่าเป็นผู้ที่ต้องร่วมรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในส่วนของทหารหกนายที่กระทำความผิดนั้น
ยืนยันว่าจะไม่ปกป้อง
แล้วก็จะเอาผิดทางวินัยและอาญาขั้นสูงสุด
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในกองทัพก็มีกำลังพลร่วมสองแสนนาย
แต่มีทหารที่ไม่อยู่ในระเบียบวินัยแค่ไม่กี่คน
จึงไม่ต้องการให้สังคมเหมารวมว่าทหารนั้นไม่ดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพิ่มเติมได้นะคะในแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ
ไปดูความคืบหน้ากับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับเกาะนาคาน้อยณขณะนี้เป็นข้อพิพาทกันว่าตกลงแล้ว
เอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินเนี่ย

ในขณะนี้เองก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่า
ตกลงแล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
จากกรณีที่ถ้าหากว่ามีการตัดไม้ทำลายป่า

พื้นที่ป่าบนเกาะนาคาน้อยนั้น
ให้ไปฟ้องศาลปกครองนะครับเพื่อให้ศาลพิจารณาและมีคำสั่งคุ้มครอง
ชั่วคราว ในขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่ไปตรวจสอบณขณะนี้แล้วนะครับ ว่าตกลงเนี่ยมีการตัดไม้ทำลายป่าจริงหรือไม่ ติดตามความคืบหน้าคดีนี้พร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
นายโชคดีอมรวัฒน์ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจ
สอบที่ดินของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัด ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามก.
เลขที่ สามเก้าเจ็ดเจ็ด เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่เศษ บนเกาะนาคา
น้อยที่ตำบลปากคลอกอำเภอถลางอยู่ติดกับที่ดินของครอบครัว
หิรันพฤกษ์นะครับก็ก่อนหน้านี้มีนักแสดงชื่อดังคุณภูริพิธี
กรชื่อดังอย่างคุณหนุ่ยพงศุขที่เพิ่งมีการให้สัมภาษณ์ในถาม
คนของบริษัทดังกล่าวนั้นอ้างว่ามีอาวุธครบมือและมีเครื่อง
จักรกลขนาดใหญ่เตรียมเข้าไปแผ้วถางป่าบนเกาะ จากการตรวจ
สอบในวันนี้พบเพียงคนเฝ้าพื้นที่จำนวนประมาณ สองสาม คน
ซึ่งรับจ้างทำทางเดินเป็นขั้นบันไดด้วยการใช้ปูน
หยอดเป็นทางขึ้นด้านบนเกาะแต่ยังไม่พบการแผ้วถางทำลาย
ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม หรือการตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ รองผู้ว่า
ราชการจังหวัดภูเก็ตนั้นบอกว่าขณะนี้กระบวนการเพิกถอน
เอกสารสิทธิ์ตามที่มีการร้องเรียนเนี่ยกรมที่ดินตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนเพื่อเพิกถอนตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน แล้ว
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารและพยาน
บุคคลครับ มีระยะเวลาในการโต้แย้งสิทธิ์เนี่ยสามสิบ วัน ซึ่งจะ
ครบกำหนดก็ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ โดยคณะกรรมการจะประชุมนัด
แรกวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน และคาดว่าต้นเดือนพฤษภาคมนี้น่าจะทราบ
ผลการสอบสวน ยืนยันด้วยนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุก
ฝ่าย หากยังไม่มีการพิสูจน์ชัดเจนก็ยังถือว่าเป็นที่ดินที่
ถูกกฎหมาย นี่คือในมุมของรองผู้ว่าของภูเก็ตนะครับ ใน
ขณะที่ผู้บัญชาการสำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวด
นินบอกว่าเรื่องนี้ได้แจ้งให้เครือข่ายป่าไม้ในพื้นที่เนี่ย
เข้าไปดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าแล้วครับ
รับด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างน่ากังวล
เพราะหากตัดต้นไม้บนเกาะนาคาน้อยจริงจะส่งผลกระทบต่อประเทศเป็นอย่างมาก
เอกสารฉบับดังกล่าวเนี่ยมีร่องรอยการแก้ไข และอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการเพิกถอนของกรมที่ดิน
แต่ถ้าหากกระบวนการเพิกถอนนสสามกฉบับดังกล่าวใช้เวลานานเกินกว่าที่จะยับยั้ง
ให้กลุ่มคนเข้าไปตัดต้นไม้ ก็แนะนำให้ผู้ได้รับผลกระทบนั้นสามารถไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองนะครับ
เพื่อให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวได้
ด้านเจ้ากระทรวงยุติธรรมครับ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ระบุชัดเจนนะครับว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เข้าไปดำเนินการจำเป็นต้องหารือและพิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้ง
เนื่องจากเกรงว่าอาจจะกระทบต่อหน่วยงานอื่นได้ครับ
ไปดูกันต่อกระแสในโลกโซเชียลมีเดียกันบ้างนะครับ
ว่าณขณะนี้เขาติดตามเขามีความเห็นต่อกรณีที่ดินบนเกาะนาคาน้อยนี้อย่างไรกันบ้างครับ
กลายเป็นกระแสที่ทุกคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ
โพสต์ข้อความวิจารณ์บอกว่าหากเอกชนที่อ้างสิทธิ์เข้าไปปรับพื้นที่แล้วศาลสามารถฟ้องทีหลังได้
ป่าคงหมดประเทศแน่นอน เจ้าหน้าที่ของรัฐควรจะตระหนักเรื่องการอนุรักษ์ป่าให้มากๆ
และบางส่วนครับคุณผู้ชมก็เริ่มตั้งข้อสงสัยถึงการครอบครองสิทธิ์ของครอบครัวหิรัญพฤกษ์
เช่นผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่ามงกุฎไพรโพสต์ข้อความว่า
การขอออกหนังสือสิทธิ์ต้องมีชาวบ้านหลายรายร่วมกันขอหรือรัฐมีนโยบายออกสำรวจเพื่อออกเอกสารสิทธิ์เป็นกลุ่ม
ผมเกิดความสงสัยว่าตระกูลหิรัญพฤกษ์ทำวิธีไหนถึงได้เอกสารสิทธิ์

ขณะที่สมาชิกเว็บไซต์พันทิปก็โพสต์ข้อความอ้างข้อคิดเห็นของนายกสินพแก้วคุ้มภัยนักวิชาการที่ดินนะครับ
สำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย
ระบุแบบนี้นะครับว่าการออกนสสามกของครอบครัวนายภูริ
ออกโดยชอบด้วยกฎหมาย ครอบครองโดยมีสคหนึ่งที่ดินร้อยละสี่สิบ บนเกาะนาคาน้อย
มีเอกสารสิทธิ์นสสามกถูกต้องเพียง ห้าสิบสาม ไร่
ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของครอบครัวนี้ที่บุกเบิกมาโดยดรสุจิตหิรัญพฤกษ์
ปู่ของนายภูริ โดยที่ดินนอกเหนือจาก ห้าสิบสาม ไร่
ไม่เคยมีการทำรังวัดใดๆจากสำนักงานที่ดินภูเก็ต
และล่าสุดครับคุณผู้ชมนายพงศุขและนายภูริฮิรันพฤกษ์
นั้นก็โพสต์ข้อความขอบคุณพลังโซเชียลนะครับ
รวมไปถึงน้ำจิตน้ำใจของทุกๆคนที่ช่วยกันส่งต่อเรื่องราวนี้
ได้รับการดูแลจากหน่วยงานของรัฐ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รับปากว่าจะประสานทางผู้อ้างสิทธิ์ที่ดิน
ให้เข้ามาเจรจาพูดคุยกันเร็วนี้

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ

เราจะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวแวดวงกีฬานะครับ
โดยเฉพาะในแวดวงฟุตบอลณขณะนี้เป็นอย่างไร
ติดตามกับคุณชนะในช่วงหน้าครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศ
ไทย ยืนยันใกล้ได้สามชาติ ร่วมดวลแข่งฟุตบอลคิงส์คัพขณะที่การต่อสัญญากับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ใกล้ได้ข้อสรุปเช่นกัน ติดตามรายละเอียดใน

ข้างจะคึกคักนะครับเพราะว่ามีคนไปแก้บนนำหัวหมูไปแก้บนด้วย
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแม่ค้าเขาบอกว่าได้เงินคืนจากลูกหนี้
หัวหมูไปถวายแก้บนสามร้อยหัว
วันนี้นักมวยชัดชัยบุตรดีครับไปแก้บนกี่หัวครับ

จากที่เหล่าบรรดานักชกทีมชาติไทยนะครับ
คว้าโคต้าไปแข่งขันโอลิมปิกที่บราซิลได้สำเร็จครับ
ครับเชิญครับ เรื่องรอบขอบสนาม
สนับสนุนโดยโตโยต้าฉลองยอดขายอันดับหนึ่งทั่วไทย สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
เริ่มกันที่เรื่องราวของฟุตบอลกันก่อนนะครับ
วันนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นได้เรียกประชุมฝ่ายจัดการแข่งขัน
รวมไปถึงคณะกรรมการของผู้ตัดสินครับ

ไม่มีผู้ตัดสินไปทำหน้าที่ทำให้เกมนั้นต้องเลื่อนออกไปครับ

จากไม่มีกรรมการไปทำหน้าที่
ซึ่งก็ถือว่าเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินกับฝ่ายจัดการแข่งขัน
พร้อมกับยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน
รอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายในสุดสัปดาห์นี้
ยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงโดยผู้ตัดสินแค่ขอลากลับภูมิลำเนาในช่วงสงกราน
ซึ่งสมาคมนั้นจะให้ผู้ตัดสินไปทำหน้าที่ในเกมที่ใกล้เคียงกับภูมิลำเนา
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับบ้าน
และยืนยันว่าเกมสุดสัปดาห์นี้จะแข่งขันได้อย่างแน่นอนครับ
กรณีที่เป็นข่าวบอกว่า ผู้ตัดสินสไตรค์ ไม่ยอมทำหน้าที่ในช่วงวันที่เก้าที่สิบนับร้อยคนเรียบร้อยและที่สำคัญคือทุกคน happy ทุกคนมีความสุขได้กลับบ้านด้วยได้ทำหน้าที่ด้วย
ได้เงินด้วย มีเงินไปให้ลูกเมียที่บ้านด้วย
ผมได้พูดคุยกับทางด้านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ท่านก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่า

ซึ่งเป็นทีมชุดบีที่ส่งหนังสือตอบรับกลับมาแล้วครับ
จะมาแข่งขันในรายการนี้นะครับ
หลังจากที่ทีมชุดใหญ่ของโครเอเชียนั้น
มีคิวลงเล่นในศึกยูโร สองพันสิบหก ในช่วงนั้น
และอีกหนึ่งทีมก็คือทีมชาติอุสเบกิสถานครับ
ซึ่งมีโอกาสเจอกับไทยในฟุตบอลโลกรอบคันเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ส่วนอีกหนึ่งทีมกำลังพิจารณาทีมจากโซนคอนคาเคฟ
ซึ่งก็มีตัวเลือกอย่างคอสตาริกากับตรีเดตโตไบโก
และอีกหนึ่งทีมก็คือโอมานครับ
ส่วนเรื่องของสัญญาของซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยตอนนี้
กำลังร่างสัญญาซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่ก็ยืนยันว่าจะมีการเซ็นสัญญาแน่นอนหลังจากได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวและทุกอย่างนั้นก็ลงตัวแล้วครับ
ส่วนรายได้ของกุญสือทีมชาติไทยในช่วงก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร
ล่าสุดปรากฏว่าทีมชาติไทยครับตกลงมาหนึ่งอันดับจากอันดับที่หนึ่งร้อยสิบแปดมาอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ
ทำให้เสียตำแหน่งเบอร์หนึ่งของย่านอาเซียนให้กับฟิลิปปินส์ครับ
ที่พวกเขานั้นสามารถเอาชนะเกาหลีเหนือได้ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดสุดท้าย
ก็ทำให้ขยับขึ้นมา สิบเก้า อันดับนะครับ

แทนที่เบลเยี่ยมที่ลงไปอยู่อันดับที่สองครับ
หลังจากที่คว้าสิทธิ์ไปแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นในโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลได้สำเร็จนะครับ
ชัดชัยบุตรดีรวมไปถึงสายลมอาดีครับ
ได้นำหัวหมูและไข่ไก่ไปแก้บนครับ

ที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรี

เพื่อแก้บนหลังจากคว้าสิทธิ์ไปโอลิปิก
จากรายการคัดเลือกที่ประเทศจีนเมื่อสัปดาห์ก่อน
โดยคาดว่าค่าใช้จ่ายในครั้งนี้เนี่ย
เกิน ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ

ก็จะมาถวายหัวหมูมากกว่านี้อีก

และไปเก็บตัวที่ประเทศคิวบาร์ต่อ
ส่วนทางด้านสายลมอาดีครับ

อย่างแน่นอนหลังจากกลับมาจากบราซิลก็พอจะเดาได้แล้วครับ
คงจะบนเรื่องของเหรียญทองโอลิมปิกอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันบ้างครับ
ไปดูกันที่ผลแบตมินตันซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์มาเลเซียโอเพ่นรอบสองนะครับคนที่เอา
ชนะได้ของทีมชาติไทยนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้ก็มีดังนี้ครับ
มีเดชาพลภัวรานุเคราะห์ที่จับคู่กับซับซีรีแต้รัตนาชัยในประเภทคู่ผสม
รวมถึงพรทิพย์บูรณประเสริฐศุกร์และน้องเมรัชนกอินทนนท์ในประเภทหญิงเดี่ยว
ซึ่งน้องเมย์ครับที่กำลังลุ้นแชมป์ที่สามของปีนี้

มือสิบเอ็ดของโลกจากอินเดียคู่แข่งในรอบต่อไปด้วย

ดีค่ะ แล้วก็คู่ต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีรูปร่างที่สูง
แล้วก็จะวางแผนในการเล่นให้ดีแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ซึ่งเพชรราชผู้ซ้อนผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลชายหาดทีมหญิงเปิดเผยว่า
วันนี้นักกีฬาได้ลงซ้อมเบาๆเพื่อยืดเส้นยืดสายก่อนซ้อมแบบจริงจังในวันพรุ่งนี้
โดยรายการนี้นะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทุกวันระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด เมษายนนี้ครับ
ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับในเวลาตีสองห้านาทีมีฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรก

จะคุมทีมลิเวอร์พูลบุกไปเยือนโบรุเซียดอสมุนทีมเก่าของเขาเป็นครั้งแรก
โดยคล็อปนั้นยืนยันว่าหากลิเวอร์พูลยิงได้ก็จะแสดงอาการดีใจตามปกติอย่างแน่นอน
ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับในค่ำคืนนี้
ทั้งหมดนี้คือเรื่องรอบขอบสนามคืนนี้ผมชนะเดชพิรัตนามคนลาไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโตโยต้าฉลองยอดขายอันดับหนึ่งทั่วไทย
คุณผู้ชมครับในช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันนะครับ
วันนี้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
กรณีที่ผู้ต้องหาฆ่ารัดคอเด็กอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง
แต่ว่าจู่ต้องยุติการทำแผนสาเหตุเพราะอะไรติดตามในช่วงหน้าครับ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าส่งไลน์มาได้อย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้เตรียมพร้อมเดินทางแล้ว

ร้อนอยู่แล้วแต่ว่าร้อนมากมากที่สุด

หรือมีคำแนะนำปรับตัวอย่างไรกับอากาศร้อนแบบนี้
และเดี๋ยวมีคาดการณ์เป็นเงินสะพัดด้วยว่าปีนี้เนี่ยตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีครับติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือกรณีที่พบศพชายนิรนาม ในคลองโอ่งอ่างณขณะนี้เองเนี่ยนะครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับโดยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเปิด ค่ะ
เผยว่าผู้ตายนั้นเป็นชาวภูฏานครับเดินทางเข้าประเทศไทย
พร้อมกับพวกเนี่ยประมาณ เจ็ด คน ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีที่พบศพชายนิรนามในคลองโอ่งอ่าง
เมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา
โดยบอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อออกหมายจับชายต้องสงสัยสองคน
ที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดของโรงแรมย่านวังบูรพา

ขณะที่กำลังนำกระเป๋าซึ่งเชื่อว่ามีศพอยู่ข้างในมาทิ้งในคลองโอ่งอ่าง
ในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่สองเมษายนครับ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางตอนนี้ก็เข้าตรวจสอบห้องพักที่คาดว่าจะเป็นห้องพักที่ผู้ตาย
พร้อมกับเพื่อนเนี่ยอีก หก คนเข้าเช็คอินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
รวม ห้า ห้อง ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบเวลาเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับ
หลักฐานทั้งหมดตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อนำมาประกอบในสำนวนคดีนี้
ขณะที่ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทร เปิดเผยว่าผู้ตายเนี่ยคือนายเออร์เจนเชอริงเป็นชาวภูฏาน
อายุ สี่สิบห้า ปี เดินทางเข้าประเทศไทยพร้อมกับพวกรวม เจ็ด คน
เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ยี่สิบแปด มีนาคมเนี่ยนะครับ และจากการตรวจสอบเส้นทางการบินก็พบว่าไม่ได้บินตรงจากภูฏาน
แต่มีการต่อเครื่องที่อินเดียก่อนจะเข้าประเทศไทย
ขณะที่กลุ่มผู้ต้องสงสัยอีก หก คนที่คาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการนำศพนายเออร์เจนนั้นใส่กระเป๋า แล้วก็มาทิ้งในคลองโอ่งอ่าง
จากการตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้ากรณีรถเบนซ์ชนรถฟอร์ดแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
ล่าสุดค่ะผลการตรวจสอบความเร็วโดยบริษัทเบนส์ฮ่องกงวันนี้ออกมาแล้วนะคะ
ปรากฏว่าไปสอดคล้องกับข้อมูลเดิมของตำรวจนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งมั่นใจว่า
จะสามารถสรุปสำนวนคดีนี้ได้ทันภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ
โดยพลตำรวจโทชัยวัฒน์เกรดวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
วันนี้ออกมาพูดถึงความคืบหน้าการสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีกับนายเจนพบวีรพร
ผู้ก่อเหตุขับรถยนต์พุ่งชนรถฟอร์ดจนทำให้นายกฤษณะถาวรและนางสาวทันทพัฒน์ฮอแสงชัย
นิสิตปริญญาโทมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรราชวิทยาลัยหรือว่ามจรเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะโดยบอกว่า
ผลการตรวจสอบความเร็วของรถในวันเกิดเหตุที่คณะพนักงานสอบสวนคดีได้รับจากผู้เชี่ยวชาญของบริษัทเบนซ์ฮ่องกงที่ดำเนินการตรวจสอบ
มีความสอดคล้องกับวัตถุพยานของคณะพนักงานสอบสวนที่รวบรวมไว้ก่อนหน้านี้
ขณะที่การสอบสวนพยานแวดล้อมและพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้ดำเนินการสอบปากคำไปแล้วกว่า สี่สิบ ปาก
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลพิสูจน์หลักฐานมาประกอบการทำสำนวนให้ครอบคลุม
เชื่อว่าจากพยานหลักฐานที่มีตำรวจจะสามารถสรุปสำนวนทันสิ้นเดือนนี้อย่างแน่นอน
จากกล้องหน้ารถของพยานแล้วก็นำมาคำนวณตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือตามหลักฟิสิกส์นะคะ
ผลการตรวจสอบพบว่าความเร็วรถอยู่ที่ สองร้อยสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้ตำรวจแจ้งข้อหานายเจนพบในความผิดฐานขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของบุคคลอื่นอีกหนึ่งข้อหาด้วย
ค่ะ วันนี้ตำรวจชลบุรีได้มีการจำลองเหตุการณ์นะคะ กรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยวจี้ชิงเงินจากรถขนเงินบริษัทแซมโก้
แล้วก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยนะคะพบว่ากล้องวงจรปิดถูกตัดสายขาดก่อนเกิดเหตุเพียงไม่นานค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานได้ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวชักปืนยิงและจี้พนักงานบริษัทแซมโก้
ชิงถุงบรรจุเงินประมาณ แปดล้านแปดแสนบาทไป บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าในเขตพัทยาใต้
เพื่อหาวิถีกระสุนและองค์ประกอบอื่นๆทางคดีพร้อมทั้งจำลองเหตุการณ์ในช่วงที่คนร้ายชิงเงินไปด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีกิติพงษ์เงามุกรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองกล่าวว่าเบื้องต้นสอบปากคำพนักงานขนเงินทั้งสองคนอย่างละเอียดแล้ว
และได้ขอความร่วมมือจากห้างเพื่อขอดูจอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดในช่วงก่อนที่คนร้ายจะก่อเหตุ
และกล้องที่หันไปทางด้านถนนสุขุมวิทซึ่งเป็นทางเข้าออกของห้าง
เนื่องจากพบว่าถูกตัดสายขาดก่อนที่คนร้ายจะลงมือประมาณสักสองชั่วโมงค่ะ
โดยช่วงเวลาการนำเงินเข้าออกของบริษัทขนเงินที่ผ่านมาได้เคยหารือและตกลงกันว่าบริษัทจะแจ้งให้ตำรวจทราบทุกครั้งเพื่อจะได้เข้าไปดูแล
สำหรับพฤติกรรมของคนร้ายตำรวจคาดว่าเป็นมือใหม่เลียนแบบเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแต่ถือว่าวางแผนมาเป็นอย่างดี
ขณะที่พลตำรวจรีอำพลบัวรับพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
เรียกประชุมบริษัทขนเงิน ห้า แห่งที่รับจ้างในพื้นที่เมืองพัทยา
เพื่อสอบถามมาตรการป้องกันภัยของแต่ละบริษัทก่อนวางแผนป้องกันเหตุซ้ำรอย
เบื้องต้นเสนอให้จัดกำลังตำรวจประจำรถขนเงิน
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ทรัพย์สินของบริษัทและพนักงาน
ค่ะ ความคืบหน้าในคดีที่มีคนร้ายนะครับฆ่ารัดคอแล้วก็ข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี เท่านั้น ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ก็สร้างความสั่นสะเทือนในพื้นที่พิษนุโลกค่อนข้างมากทีเดียวครับ
และวันนี้ตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ต้องหาไปแถลงข่าวและทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ว่าสุดท้ายต้องยกเลิกการทำแผนเนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยรอรุมประชาทัณฑ์อยู่นะครับ
และญาติผู้เสียหายยืนยันนะครับถ้าผู้ต้องหาไม่ไปขอขมาศพจะไม่เผาศพเด็ดขาดครับ
นี่คือชมหน้าผู้ต้องหาคดีฆ่ารัดคอและข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีนะครับ
ที่ตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งตำรวจก็นำตัวมาแถลงข่าว
พลตำรวจตรีอดีศักดิ์น้อยประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
เปิดเผยว่าในสนหุมเพียงเนี่ยนะครับอายุ สี่สิบห้า ปี รับสารภาพว่าใช้เชือกรัดคอเด็กหญิงจนเสียชีวิต

แต่ตำรวจนั้นก็ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะมีพยานและก็หลักฐาน
รวมทั้งผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์
ยืนยันชัดเจนตรงกันนะครับว่าผู้เสียชีวิตนั้นถูกกระทำชำเรา
ในเบื้องต้นตำรวจแจ้งสี่ข้อหาหนักครับ
ก็มีอัตราโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
ระหว่างที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พบว่ามีประชาชนจำนวนมากครับรอจะรุมประชาธรรม
ตำรวจจึงต้องเลื่อนออกไปก่อนแล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาไปไว้
สำหรับบรรยากาศที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะครับก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
พ่อของเด็กหญิงที่เสียชีวิตนั้นยืนยันชัดเจนบอกว่า
จะให้ตำรวจเนี่ยนำตัวผู้ต้องหาไปกราบขอขมาต่อหน้าศพของลูกก่อน
ก่อนที่จะมีการจัดพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์นี้
ถ้าหากผู้ต้องหาไม่ไปก็จะไม่เผาศพลูกสาวเด็ดขาดครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อนะครับ
คนร้ายไปจี้เงินไปจี้ทองในร้านขายทองกลับมาติดตามในช่วงหน้าครับ ตำรวจเมืองเชียงใหม่ควบคุมตัวคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทรัพย์ร้านทองไปทำแผนประกอบคำรับ

คุณผู้ชมครับก่อนไปติดตามประเด็นข่าวอื่น
เฉพาะเหตุการณ์ที่คนร้ายจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านทอง

คุณผู้ชมเนี่ยแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
แล้วก็ติดตามไทยรัฐนิวโชว์น่ารักมาก
นอกจากจะมีการแลกเปลี่ยนสภาพอากาศแล้ว
รายงานเหตุการณ์ข่าวด่วนที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ

ประมาณทุ่มครึ่งครับเกิดเหตุเพลิงไหม้
ร้านดอกไม้รัตนาสถาพรแผงลอย

ถนนขุนสรรอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับ
และได้มีการประสานรถดับเพลิง

และท้องถิ่นใกล้เคียงเข้าระงับเหตุแล้ว

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ

ไปดูความคืบหน้ากรณีการทะเลาะวิวาท
กลางเทศบาลนครนครสวรรค์นะคะ

ก็ได้เดินทางมอบตัวกับตำรวจแล้ว
ซึ่งตำรวจเองก็แจ้งสองข้อกล่าวหาด้วยกันค่ะ

สถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์

กลางสำนักงานทะเบียนราชเทศบาลนคร

นายศิรชัยมาลัยทองมือมีด
ย่องเข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้คดี
โดยตำรวจเองก็แจ้งสองข้อกล่าวหา

และพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ

โดยอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น
ตำรวจจึงปล่อยตัวนายสิริชัยกลับไปก่อน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำพยานบุคคลในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีอีกครั้ง
ส่วนนายนัทบุญเรืองคู่กรณีตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการล่าสุดปลอดภัยแล้ว

เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายสิริชัยต่อไปค่ะ

ก่อนหน้านี้คนร้ายเข้าไปบุกเดี่ยวเลยนะครับ
ทรัพย์ร้านทองแล้วก็มีพลเมืองดีเข้าไปช่วย

วันนี้ตำรวจคุมตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็มีบรรดาญาติของพลเมืองดีเนี่ยอดรนทนไม่ไหวครับ
มาทำร้ายคนที่เขาหวังดีหวังจะช่วยเหลือ
คนที่เสียหายเข้าไปชกที่กกหู

แล้วก็เลือดไหลอับไปชมเหตุการณ์รุมสกรรมที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ

นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวนายหลู่เสาคำอายุ สี่สิบ ปีครับ

ชกบริเวณกกหูขวาอย่างจัง
โดยที่เจ้าตัวก็ไม่ทันรู้ตัวด้วยนะครับ
เซธลาล้มไปครับแล้วก็เลือดไหลออกมาด้วย
ขณะที่ตำรวจกำลังคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ผู้ต้องหารายนี้ก่อเหตุบุกเดี่ยวชิงทรัพย
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทในห้างทองเสือมังกร
ตั้งอยู่ข้างตลาดวโรรสถนนวิชยานนท์กลางเมืองเชียงใหม่นะครับ
คนร้ายก็ใช้มีดแทงพลเมืองดีที่เข้าช่วยกันไล่จับ
จนบาดเจ็บสามคนเมื่อวานนี้

มีประชาชนมามุงดูเหตุการณ์จำนวนมากครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็สาบแช่งคนร้ายด้วย
ตั้งแต่จุดเกิดเหตุบริเวณร้านทอง
จากนั้นตำรวจคุมตัวไปชี้จุดหน้าร้านขายของชำ
ภายในตลาดวโรรสของนายภัยจิตคำหยาดอายุ หกสิบสี่ ปี
และนายจักริจคำหยาดอายุ ยี่สิบสี่ ปี
สองพ่อลูกพลเมืองดีครับที่กระโดดเข้ามาขวางคนร้ายเอาไว้
หวังจะช่วยจับโจรจนถูกแทงจนบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่ทำแผนอยู่นั้นญาติของพลเมืองดีทนไม่ไหวครับ
กระโดดชกกกหูขวาผู้ต้องหาสุดแรง
จนตำรวจต้องรีบกันพาตัวของคนร้ายผู้ต้องหารายนี้
แล้วก็ไปชี้จุดนำรถจักรยานยนต์จอดไว้หน้าสรรเจ้า
ก่อนจะขี่รถหลบหนีแต่สุดท้ายไม่รอดนะครับ
ถูกตำรวจจับกุมได้ในที่สุด
พันธุ์ตำรวจเอกวีรยุทธ์ประสบโชคชัย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่บอกว่า
แม้จะจับคนร้ายได้แต่ตำรวจยังหาของกลางไม่เจอ
ช่วงแรกก็คิดว่าคนร้ายนั้นอาจจะนำไปซ่อนไว้ที่ทวารหนัก
แต่ว่าจากการนำไปตรวจสอบร่างกายเอ็กซเรย์ร่างกายแล้ว
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ไม่พบนะครับ
คาดว่าอาจจะมีการส่งมอบให้คนอื่นไปแล้ว
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างเค้นสอบผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะครับ
ก็ได้เลือดกันไประหว่างทำแผนในวันนี้
คุณผู้ชมมาดูปัญหาภัยแรงกันหน่อยค่ะ
หลายจังหวัดนะคะยังคงเผชิญกับปัญหาภัยแล้งที่จังหวัดพิจิตร
เขาก็พยายามแก้ไขปัญหาด้วยการเจาะบ่อบาดาน
ทำให้ปริมาณน้ำในบึงสีไฟมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
นางฉัตรพร ราชดุษฎี ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตรวจระดับน้ำที่ได้จากการขุดเจาะบ่อบาดาล บริเวณศาลาเก้าเหลี่ยมบึงสีไฟ
หลังภัยแล้งส่งผลให้น้ำในบึงสีไฟแห้งขอดนะคะ ก็เลยต้องแก้ไขปัญหาด้วยการเจาะบ่อน้ำบาดาลขนาดใหญ่ หก บ่อ
ต่อมาสำนักน้ำบาดานเขตสี่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ก็มาเจาะให้อีกสองบ่อรวมเป็นแปดบ่อค่ะ
ล่าสุดมีน้ำจากใต้ดินมาเติมบึงสีไฟประมาณวันละ หนึ่งหมื่น คิว
ระดับน้ำสูงเฉลี่ยประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรแล้วนะคะ
ถ้าหากถึงวันสงครานก็จะมีน้ำในบึงสีไฟ
มากกว่า หนึ่งแสนคิวหรือไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ภัยแล้งก็ทำให้น้ำในแม่น้ำสแก่กรังนั้นเน่าเสียทรงกลิ่นเหม็นคละคลุ้งครับ
เนื่องจากว่าผักตบชาวามาขวางกั้นทางน้ำ
แล้วก็ส่งผลต่อปลาที่เลี้ยงเอาไว้ในกระชัง
ตายเนี่ยวันละ ร้อยถึงสองร้อย ตัว แนวโน้มตายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ชาวบ้านต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้ปั๊มสูบน้ำลงในกระชัง
เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำแต่ก็ช่วยได้ไม่มากนัก
ปลาก็ยังคงทยอยตายอย่างต่อเนื่องครับ

เกษตรกรตำบลเพชรชมพูอำเภอโกสัมพีนครค่ะ
ต้องใช้ระบบน้ำหยดรถต้นมันสับปะหลัง
แล้วก็ยังมีการขุดบ่อน้ำเล็กปูผ้าใบในบ่อน้ำ
เพื่อรองรับน้ำไม่ให้ไหลซึมลงสู่ดินนะคะ
เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำ

ชาวบ้านก็แก้ไขปัญหาภัยแรงด้วยการเจาะบ่อน้ำบาดานนะคะ
สูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้
เพราะว่าในพื้นที่ประสบภัยแล้ง สิบเอ็ด อำเภอ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่บ้าน
นายประเดี่ยวธรรมาลายุ สี่สิบสาม ปี
ชาวอำเภอขามสแก่แสง
บอกว่าภัยแรงปีนี้หนักที่สุดในรอบ ห้า ปี
ต้องลงทุนจ้างช่างมาขุดบ่อน้ำบาดาน
ค่าจ้างเนี่ยก็บ่อละ สองหมื่น บาทเลยนะคะ
ไปลึกหกสิบเมตรเพื่อสูบน้ำขึ้นมาใช้ในการอุปโภคบริโภค

ปิดท้ายกันที่นครสวรรค์นะครับ
คุณผู้ชมประชาชนก็พากันไปเที่ยวหาดทราย
ริมแม่น้ำปิงบริเวณบ้านหาดสลา
ตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวครับ
ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักแล้วก็จะมีหาดทรายเนี่ยโผล่ขึ้นมาในช่วงฤดูแล้ง

คักครับร้านค้าร้านขายโดยเฉพาะเครื่องดื่มต่าง
แล้วก็ร้านเช่าห่วงยางก็พลอยได้รับผลดีไปด้วยณขณะนี้
เนื่องจากว่าอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนตลอดช่วงบ่าย
อุณหภูมิสูงเฉลี่ยแล้ว สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ก็พากันมาเล่นน้ำดับร้อนแบบนี้ครับ
เมื่อสักครู่อ่านไลน์ที่คุณผู้ชมส่งกันมานะคะ
บอกว่าปลาจีนร้อนมากอุดรสี่สิบองศา
เพราะฉะนั้นตอนนี้หลายพื้นที่ร้อนจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนว่าอากาศร้อนแบบนี้ก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราด้วย
จะมีวิธีการรับมือแล้วก็ป้องกันอย่างไร
ติดตามได้ในจับตาเตือนภัยค่ะ จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดย อากาศ
เปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัย
ในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ

เรายังคงเกาะติดเรื่องของผลกระทบที่เกิดจากอุณหภูมิที่สูงอย่างต่อเนื่องนะครับ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวผลกระทบที่ส่งผลเป็นวงกว้างนะครับ

ทำให้ตอนนี้หลายจุดบริเวณฝั่งอันดามันเกิดปะการังฟอกขาวเกิดขึ้นวันนี้ครับ
อุณหภูมิที่สูงขึ้นแบบนี้ส่งผลกระทบอะไรต่อมนุษย์อย่างเราบ้าง

โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศนั้น

ปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้อากาศทั่วไทยร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ณขณะนี้
ก็เกิดจากการที่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อน
หรือว่าหย่อมความร้อนยังคงแผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้ความร้อนนั้นสะสมติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน
ในขณะเดียวกันบริเวณท้องทะเลครับก็มีการหอบเอาความชื้น
ปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ที่ติดกับชายฝั่งนะครับ
ว่าจะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

โดยพัดพามาพร้อมกับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
นอกจากจะทำให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองแล้ว
ยังคงมีโอกาสทำให้เกิดอากาศที่ร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่
วันนี้ครับอุณหภูมิไต่ระดับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียตในช่วงกลางวัน
พรุ่งนี้มีลุ้นว่าอุณหภูมินั้นอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงบริเวณตามแนวกลางประเทศถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
แน่นอนครับสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้ส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย
โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆครับโดยเฉพาะเรื่องของโรคไมเกรน
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าอากาศที่ร้อนขึ้นแบบนี้นั้นส่งผลแน่นอนครับต่อการกำเริบของโรคไมเกรน
มีการศึกษานะครับว่า อุณหภูมิที่ร้อนขึ้นทุกๆห้าองศาเซลเซียสก็จะทำให้มีอาการไมเกรนเนี่ยครับกำเริบขึ้นได้ถึง
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากหลอดเลือดแดงในสมองเกิดการบีบตัวแล้วก็คลายตัวมากกว่าปกติ
ทำให้มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงยิ่งทำงานในห้องแอร์แล้วออกไปเจออากาศที่ร้อน
ยิ่งทำให้อาการไมเกรนนั้นกำเริบมากยิ่งขึ้นนะครับ
วิธีป้องกันก็คือดื่มน้ำเย็นครับคลายร้อนนอนหลับตานิ่งสักพักหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าหากอาการอ่อนเพลียที่เกิดจากการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการขาดน้ำนั่นเอง
จะรู้ได้อย่างไรว่าร่างกายขาดน้ำให้สังเกตจากปัสสาวะนะครับ
หากปัสสาวะมีสีเหลืองเข้มแล้วก็มีกลิ่นฉุน
นั่นแหละครับคืออาการขาดน้ำควรที่จะจิบน้ำเปล่า
วันละประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะครับ
ค่อยจิบนะครับอย่าจิบทีเดียวหมดนะครับ
อย่างที่สองเนี่ยนะครับอาการคลายร้อนแบบสุดคั่วแบบนี้เนี่ยนะครับ
ถือว่าเสี่ยงต่อการเกิดอาการชักเช่นเดียวกัน

สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอาจจะเกิดการเป็นหวัดเจ็บ
คอหรือว่าอาจจะเป็นไข้ได้
นี่คืออาการต่างนะครับรวมไปถึงการปรับตัวของร่างกาย
เพื่อที่จะต้องรับมือกับอุณหภูมิที่ไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สิ่งสำคัญก็คืองดทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน
เกษตรกรควรที่จะสวมใส่เครื่องแต่งกายให้เหมาะสม
นี่คือเรื่องราวต่างที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ข้อความทางไลน์ยังคงส่งมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ

อากาศเป็นอย่างไรร้อนเนี่ยแค่ไหน
ปรับตัวอย่างไรบ้างกับอากาศร้อนแบบนี้

จะเดินทางไปไหนก็ตามแต่ช่วงสงกรานต์ปีนี้
เตรียมใจไว้เลยรถติดคนแน่นแน่
อย่างน้อยๆเนี่ยยี่สิบสอง ล้านคนพร้อมเดินทางสงกรานต์นี้

กระทรวงคมนาคมคาดคนไทยแห่เดินทางกลับภูมิลำเนา
และท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์มากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน
คุมเข้มด้านความปลอดภัยอย่างเต็มที่

สงกรานต์ปีนี้จะมีเงินสะพัดกว่าแสนล้านบาท
ติดตามในไทยรัฐนิวโชว์ช่วงหน้า

เลขล่าสุดเนี่ยยี่สิบสอง ล้านคนพร้อมออกเดินทาง
ไปดูกันครับว่าเขาจะวางแผนความปลอดภัยกันยังไงนะครับ
เทศกาลสงกรานต์ระหว่าง แปด ถึง สิบแปด เมษายนนี้
กระทรวงคมนาคมคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนเดินทาง
เพิ่มขึ้นกว่าหนึ่งล้านสองแสนคน
จากปีก่อนนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคน
เนื่องจากว่าได้รับอานิสงส์จากมาตรการกินเที่ยวลดหย่อนภาษี และราคาน้ำมันที่ปรับ
ลดลง จึงเตรียมแผนอำนวยความสะดวกในการให้บริการ โดยเฉพาะระบบขนส่งสาธารณะนะครับ ระบบขนส่งมวลชนจะเพิ่มเที่ยววิ่งทั้งรถ
บขสครับแล้วก็รถร่วมบริการรวมทั้งขบวนรถไฟ
แล้วก็เที่ยวบินให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
โดยจะเพิ่มเที่ยววิ่งจาก สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เที่ยว
ขยับไปเป็น สี่แสนหกพันสองร้อยสี่สิบแปด เที่ยว หรือเพิ่มขึ้น ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เที่ยวนะครับ
บขสบอกว่าจัดเที่ยวรถเสริมระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด เมษายนนี้
รวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ เที่ยว เฉลี่ยวันละ สองพัน เที่ยวต่อวันนะครับ
ก็ทำให้มีรถวิ่งบริการรวม เก้าพัน เที่ยวต่อวัน
สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงถึงวันละกว่า สองแสน คน
และก็คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการรวมแล้วประมาณ สาม ล้านเจ็ดแสนคน
มาดูในส่วนของรถไฟกันบ้างค่ะ
รถไฟได้เตรียมเพิ่มตู้โดยสาร หนึ่งถึงสอง ตู้ในขบวนรถประจำทั้ง สองร้อยสี่สิบสี่ ขบวน
โดยจะเพิ่มขบวนรถไฟฟรีทั้งขาไปและขากลับนะคะ
รวม ยี่สิบเก้า ขบวน รองรับผู้โดยสารได้เป็น หนึ่งแสนเจ็ดพัน คนต่อวัน
จากปกติรองรับได้ หนึ่งแสน คนต่อวันค่ะ
สำหรับจุดตัดรถไฟจะมีการประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จัดเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครเข้าไปดูแลในจุดตัดทางรถไฟ
ที่ยังมีจุดลักผ่านหรือไม่มีเครื่องกั้น ห้าร้อยแปดสิบสี่ จุดด้วยนะคะ
ส่วนใครที่จะเดินทางโดยเครื่องบินตอนนี้
ท่ากาศยานต่างเตรียมความพร้อมแล้วทั้งหกแห่งนะคะ
ได้แก่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิท่ากาศยานดอนเมือง
ท่ากาศยานภูเก็ตท่ากาศยานเชียงใหม่
ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย

ก็จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการช่วงสงกราน
ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด เมษายนนี้นะคะ
ประมาณ สาม ล้านเก้าแสนแปดหมื่นคน
หรือว่าเฉลี่ย สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนต่อวัน
แล้วก็จะมีเที่ยวบินประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย เที่ยวบิน
เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยสอง เที่ยวบินต่อวันค่ะ
สำหรับจุดที่มีการจราจรหนาแน่นทั่วประเทศ สี่สิบเจ็ด จุดนะครับ
ก็จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ประมาณ สองหมื่น คน
จากกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบท
เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทาง
ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนเชื่อมั่น
เรื่องของความปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอย
ในช่วงเทศกาลสงครานปีนี้กันบ้างนะคะ

มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาประเมินบอกว่า
การจับจ่ายช่วงสงกรานในปีนี้
คึกคักที่สุดในรอบสามปี
แล้วก็มีเม็ดเงินสะพัดสูงสุดในรอบสามปีด้วย

คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท
เหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าช่วงสงกรานตอนนี้
ยังไม่มีสัญญาณที่จะทำให้การจับจ่ายนั้นลดลงนะคะ
ขณะเดียวกันก็ยังได้รับอนิสงฆ
จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ
ที่ให้สามารถนำค่าใช้จ่ายจากการกินเที่ยว

ว่าสงกรานนี้ประชาชนเขาตั้งใจจะทำอะไรกันบ้าง

พบว่าประชาชนนิยมทำกิจกรรม

ถัดมาครับเกาะสนองนะครับ
กินเที่ยวช่วยชาติแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วย

ส่วนการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศคิดแล้วเป็นสัดส่วนร้อยละ เก้าสิบจุดหก
และมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยในประเทศเนี่ยประมาณ สี่พันหกร้อยเอ็ด บาทต่อคน
ส่วนการท่องเที่ยวในต่างประเทศนั้น

ในช่วงนี้อยู่ที่ตัวเลขร้อยละ เก้า
และค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเนี่ยถ้าเกิดคิดเป็นเม็ดเงินแล้วสูงกว่าหลายเท่าตัวมากๆ

จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสาม บาทนั่นเองครับ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน
ในช่วงวันหยุดยาวก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องช่วยกัน
ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
มีข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับช่วงเทศกาลสงกรานต์

ในปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตในช่วงสงคราน
เฉลี่ยวันละ สี่สิบ คนต่อวันนะคะ ถือว่าเยอะมาก เยอะนะคะ
บาดเจ็บชั่วโมงละ๑๖๐คน
สาเหตุมาจากการดื่มแล้วขับนั่นเองค่ะ
ทางตำรวจทางหลวงก็เลยร่วมมือกับภาคเอกชนนะคะ
ในการจัดจุดพักรถให้กับประชาชนในช่วงเดินทางเทศกาลสงคราน
ค่ะ กิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ
ตำรวจทางหลวงและภาคเอกชนจะให้บริการจุดพักรถ
ให้บริการน้ำดื่มผ้าเย็นตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น
เพื่อให้ผู้ที่อ่อนล้าจากการขับขี่ยานพานะได้ผ่อนคลาย
นะคะ นอกจากนี้ยังให้บริการตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่รถยนต์

จุดพักรถจะมีทั้งหมด สี่ จุดตามถนนสายสำคัญ
พลตำรวจรีสมชายเกาสำรานผู้บังคับการตำรวจทางหลวง

สงกรานได้วางมาตรการไว้ สาม ประการ
คืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

และการปราบปรามอาทยากรรมบนทางหลวง
ซึ่งตำรวจทางหลวงได้มีจุดให้บริการประชาชนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุด
มีรถของตำรวจทางหลวงคอยให้บริการกว่า เจ็ดร้อย คันทั่วประเทศนะคะ
ด้านในแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าการบาดเจ็บจากการจราจรของประเทศไทย
ในช่วงเทศกาลสงครานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
มีอัตราผู้เสียชีวิตเฉลี่ยวันละ สี่สิบ คน
บาดเจ็บชั่วโมงละ หนึ่งร้อยหกสิบ คน
ร้อยละยี่สิบห้า สาเหตุมาจากการดื่มแล้วขับนะคะ

รถจักรยานยนต์ยังคงเป็นยานพาหนะ
ที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตมากที่สุดค่ะ
ส่วนปีนี้นอกจากจะปลูกจิตสำนึก
ผู้ขับขี่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้ว
กระทรวงสาธารณสุขยังเตรียมความพร้อม
รับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยมีการเตรียมความพร้อมของทีมแพทย์พยาบาลอุปกรณ์
กว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ทีม กระจายไปตามโรงพยาบาล
บนเส้นทางหลวงกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศค่ะ
ส่วนมาตรการป้องกันก็จะให้สาธารณสุขแต่ละจังหวัด
จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตั้งจุดให้บริการประชาชนจุดควบคุมแอลกอฮอล์
ตั้งด่านควบคุมความประพฤติเสี่ยงศูนย์ส่างเมา
เพื่อให้ประชาชนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
มาดูเรื่องของเอกสารลับของปานามากันบ้าง
ตอนนี้พ่นพิษไปในหลายประเทศเลยนะคะ
ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็ผู้นำไอซแลนด์ประกาศลาออกใช่ไหมคะ
ล่าสุดค่ะผู้นำปานามาบอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการ
ร่วมกับนานาชาติเพื่อมาตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
นายฮวนคาลอสวาเรล่าประธานาธิบดีของปานามา
วันนี้แถลงข่าวบอกว่าจะตั้งคณะกรรมาธิการจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศ
เพื่อร่วมพิสูจน์ความโปร่งใสในการเก็บภาษี
โดยจะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบเอกสารลับของบริษัท
เพื่อปกป้องปานามาจากการประนามของประเทศที่ร่ำรวยแล้วก็ระบบการเงินโลกด้วยค่ะ
ขณะที่ไอซ์แลนด์นะคะยังคงมีการประท้วงของประชาชนที่ไม่พอใจต่อเนื่องเป็นวันที่ สาม แล้วค่ะ
แม้ว่านายซิกมุนตูกุลล็อกซอน นายกรัฐมนตรีไอซ์แลนด์ที่มีชื่ออยู่ในเอกสารลับปานามา
จะยอมลาออกจากตำแหน่งไปแล้วเมื่อวานนี้
ประชาชนยังคงต้องการให้จัดการเลือกตั้งใหม่
และให้มีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ทั้งชุด
แทนที่จะเสนอชื่อนายซิกกูตูอันกีโยฮันซอนวัย ห้าสิบสาม ปี
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและประมง และรองหัวหน้าพรรคพีพี
ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของไอซ์แลนด์มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่
พรรคฝ่ายค้านของไอซ์แลนด์เขายื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ

แต่ว่ามีสาขากระจายอยู่ทั่วทั้งโลกนะครับ
ในไทยเองก็มีสำนักงานตั้งอยู่เหมือนกันนะครับ
ล่าสุดเนี่ยสมาคมผู้สื่อข่าวสืบสวนนานาชาติ
นับเป็นสาขาที่มีจำนวนลูกค้ารวมกันมากที่สุด
เกือบ หนึ่ง ใน สาม ของสาขาที่มีอยู่ทั้งหมด
พบว่าผู้มาใช้บริการก็นิยมจะเปิดบริษัทบังหน้า
ถึงกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน แห่งครับ
นอกจากนี้ระบุด้วยว่ามีเครือญาติของสมาชิกปัจจุบัน
และอดีตสมาชิกจากคณะกรรมการเมืองถาวร

อย่างน้อยเนี่ยแปดคนเข้ามาใช้บริการ

คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ว่าปปชบอกว่าในประเทศไทย
หากพบรายชื่อเป็นข้าราชการ
เจ้าหน้าที่รัฐนักการเมืองที่เข้ากฎหมายปปช.
ก็พร้อมที่จะดำเนินการตรวจสอบ
แต่ว่าตอนนี้ก็คงต้องรอฟังรายละเอียด
จากสำนักงานป้องกันและปรับรามการฟอกเงินก่อนว่า

ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนค่ะ

ในเบื้องต้นนั้นย้อนรอยให้คุณผู้ชมติดตามนะครับ
คาดว่าต้นเพลิงมาจากร้านดอกไม้รัตนาสถาพร
แผงลอยในตลาดสดอยู่ใกล้กันกับ
ถนนคนเดินบนถนนขุนสรรนะครับ
สาธารณภัยสิงห์บุรีประสานรถดับเพลิง
และท้องถิ่นใกล้เคียงเข้าระงับเหตุแล้ว
ขณะนี้เริ่มควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับตลาดสดแห่งนี้เป็นตลาดเย็นนะครับ
เกิดเหตุนั้นก็ตลาดเริ่มวายแล้วแต่ยังคงมีพ่อค้าแม่ขาย
แล้วก็ประชาชนเดินจับจ่ายใช้สอยจำนวนหนึ่ง
รถดับเพลิงสามคันยังฉีดน้ำสกัดอย่างต่อเนื่อง

เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวนั้นส่วนใหญ่เป็นอาคารไม้ด้วยนะครับ
หากมีความคืบหน้าในประเด็นนี้ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณเขมสอนจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์
ของถูกและดียังมีอยู่จริงแต่ของฟรีเนี่ยดีที่สุดครับ

ตร้าจากอเมริกา คุณผู้ชมคะคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เชิญตัวแทนสื่อมวลชนเข้าพบนะคะ อย่าเข้าใจผิดไม่ใช่ปรับทัศนคติอะไรนะคะ ไปพูดคุยทำความเข้าใจขอความร่วมมือสื่อมวลชนค่ะ ในการนำเสนอข่าว อย่านำเสนอข่าวที่ก่อให้เกิดความแตกแยกความขัดแย้งในสังคม ให้นำเสนอข่าวผลงานของรัฐบาล ครับ ค่ะ
แล้วก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีคนไกล
นี่คือบรรยากาศที่พักเพื่อไทยนะคะ
จัดงานรดน้ำสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย
มีผู้บริหารแกนนำอดีตสสพรรคเพื่อไทย
นำโดยนายภูมิธรรมวิชยชัย รักษาการเลขาธิการพรรค
อย่างที่เห็นในภาพทุกคนพร้อมใจกันใส่เสื้อลายดอกสีสันสวยงามนะคะ
ก็เข้าไปรดน้ำขอพรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายสมชายวงศ์สวัสดิ์
พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน นายโพคินพลกุล นายยงยุทธวิชัยดิษฐ
ก่อนการรดน้ำดำหัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสกายมาเลยค่ะ
อวยพร พูดคุยกับสมาชิกพรรค
ซึ่งก็บอกว่าประเพณีสงครานถือเป็นวัฒนธรรมไทย
ถือว่าปฏิบัติกันมายาวนานเป็นการระลึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ขอให้ทุกคนมีความสุขพร้อมกับฝากว่าชีวิตคนเรามันสั้น
ดังนั้นไม่ควรอยู่ด้วยความอิจฉาความโกรธแค้น
แต่ควรสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
เพราะส่วนตัวอยากเห็นคนไทยมีความสุข
พร้อมฝากว่าเป็นนักการเมืองต้องรักประชาชนค่ะ
เป็นนักการเมืองที่รักประชาชนเถอะ เป็นนักการการเมืองจะจีรังได้เมื่อนักการเมืองนั้นเข้ามาทำเพื่อประชาชนและรักประชาชนจริง
นอกจากนี้นะคะสื่อก็ยังถามอดีตนายกรัฐมนตรีอีกท่าน
นั่นก็คือนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ถามว่าสงกรานปีนี้อยากได้อะไร
นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าอยากได้บรรยากาศความสุขของคนไทยคืนมา
อยากได้บรรยากาศสงกรานที่ทุกคนมีแต่รอยยิ้มซึ่งกันและกัน
อาจมีความเห็นต่างได้แต่เชื่อว่าคนไทยด้วยกัน
จะรักแล้วก็สามารถประคับประคองบรรยากาศสงกรานนี้
ให้เป็นสงกรานที่อบอุ่นเหมือนทุกปีค่ะ
มาดูในฝั่งของรัฐบาลกันบ้างนะครับ
พูดถึงกรณีที่โฆษกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานั้น
เรียกร้องให้ทหารเนี่ยอย่าใช้อำนาจมากเกินความจำเป็น
โดยบอกว่าเรื่องนี้เป็นการทำงานภายในประเทศ
ทหารรู้ว่าควรทำอย่างไรแค่ไหนไม่ได้ใช้อำนาจโดยมิชอบครับ
ด้านพลเอกชาติอุดมติธศิริประธานกรรมการติดตาม
และตรวจสอบการใช้งบประมาณภาครัฐหรือคอตร.
ได้เชิญสื่อมวลชนเชิญภาคเอกชนเข้าพบค่ะ
เพื่อเป็นการขอความร่วมมือช่วยประชาสัมพันธ์
แนวทางรณรงค์สำนึกไทยไม่โกง
เพื่อปลุกจิตสำนึกประชาชนให้เกิดความตื่นตัวนะคะ
และรับทราบถึงสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ
เพื่อให้ประเทศตะวันตกเข้าใจอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
เช่นเดียวกันกับพลโทสุชาติผ่องผุดนะครับ
เจ้ากรมทหารสื่อสารในฐานะหัวหน้าคณะทำงานติดตามสื่อ
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช เชิญผู้บริหาร
และตัวแทนผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลเข้าหารือ
เพื่อขอความร่วมมือให้งดนำเสนอข่าวที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง
และขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์การทำงานของรัฐบาล
รวมทั้งคสชด้วยนะครับ
มาดูเรื่องของการออกเสียงทำประชามติร่างรัฐธรรมนูลกันบ้างนะคะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดว่ายังคงขัดแย้งไม่เลิกเนี่ยนะคะ
อาจจะยกเลิกการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูลก็เป็นไปได้ค่ะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชนะคะ
กล่าวตอนหนึ่งระหว่างเป็นประธานมอบนโยบายการดำเนินงานแก่ภาครัฐเอกชน
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า เจ็ดพัน แห่ง
ภายในงานประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นตามนโยบายของรัฐบาล
ถึงการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญบอกว่า
หากยังมีการออกมาประท้วงและยังมีการทะเลาะวิวาทกัน
ก็จะยกเลิกการทำประชามติ พร้อมขอคำมั่นสัญญาจากตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ที่เข้ามารับฟังนโยบายบอกว่า
ขออย่านำคนมาชุมนุมแล้วก็อย่านำคนมาเสียชีวิตอีก
เช่นนั้นจะไม่มีประเทศไทยอีกแล้วค่ะ
ผมถามว่าถ้าไม่ทำอะไรมันที่มัน ผิดมันจะมีใครประท้วงไหม เราประท้วงได้ไหม ก็ได้ แล้วแต่เอาปืนยิงใส่กันได้ไหมไม่ได้

ไม่รู้เรื่องตายไปยังไม่รู้เรื่องเลยตายเพราะอะไร
รู้ว่า
ก็ขึ้นรถมา ผมไม่อยากจะพูดไอ้เรื่องพวกนี้นะ
ส่วนที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่า
สนชในวันนี้นะคะมีการลงมติในวาระที่สาม
เห็นชอบให้ประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติ
การออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
เห็นด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสียง ไม่เห็นด้วย หนึ่ง เสียง
งดออกเสียงสามเสียงแล้วก็ไม่ลงคะแนนเสียงหนึ่งเสียงค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะที่ประชุมสนชก็มีมติ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง
เห็นชอบให้สนชส่งคำถามประชามติเพิ่มเติม
ให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
ดำเนินการออกเสียงประชามติ โดยเห็นควรให้ตั้งคำถามว่า
เห็นด้วยหรือไม่ในช่วงระหว่าง ห้า ปีแรก นับตั้งแต่ที่มีรัฐสภาชุดแรก
รัฐธรรมนูลให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
ให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็น
คณะกรรมการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยนะครับ
ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเพื่อเตรียมที่จะจัดงานเมาลิดกลางนะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระบรมศาสดานบีมูฮัมมัดครับ นายวินัยดะหลันนะครับ

กล่าวว่างานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยถือว่าเป็นงานสำคัญระดับชาติของพี่น้องชาวมุสลิม
จัดมายาวนานต่อเนื่องเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี
เพื่อเฉลิมฉลองการประสูจน์ของศาสดานบีมุฮัมมัติ
ผู้นำเผยแพร่ศาสนาอิสลามแก่มวลมนุษยชาตินะครับ
โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนบีมูฮัมมัด
ผู้นำการพัฒนาฮาล้าน ผู้รังสรรค์สังคมพหุวัฒนธรรม
เพื่อแสดงให้เห็นว่าศาสดาแห่งศาสนาอิสลามนั้น
สามารถปกครองคนในหลากหลายวัฒนธรรมได้อย่างเท่าเทียมและเสมอภาค
ภายในเมาลิตกลางแห่งประเทศไทยปีนี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมที่หลากหลายนะครับคุณผู้ชม
ในประเทศไทยกว่า หนึ่งพัน ร้านกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
ถึงวันที่ สอง พฤษภาคมนี้ ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ
เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครสนใจก็แวะเวียนไปได้นะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคะคืนนี้มีคลิปให้ดูกันอีกแล้วค่ะ
ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้มีคลิปเหตุการณ์หนึ่งที่บอกว่าเป็นซอมบี้เมืองไทย
เขาไปแย่งกันซื้อรองเท้าผ้าใบยี่ห้อหนึ่งนะคะ
นี่มีอีกแล้วแต่เป็นผ้าใบอีกยี่ห้อ
เขาไปแย่งกันเพราะว่าราคาถูกเห็นคุณโรสลินบอกว่าก็อยากได้อยู่เหมือนกัน

ไปพอเห็นปุ๊บหันหลังกลับเลยเพราะว่าเยอะจริงโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษา
โอ้โหไปดูคลิปกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดีนะเนี่ยที่คุณโรสลินหันหลังกลับไม่ไปแย่งกับเขา
ก็ถ้าเกิดไปคงเป็นลมอะค่ะ น่าจะเป็นลมเป็นแรงได้เลยนะ
ตั้งชื่อคลิปว่า ฝูงซอมบี้ปะทะรองเท้าลด ห้าสิบ
กำลังจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่และนี่คือหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะ
กลางเลยนะตรงกลางเลยนะคนก็ไปดูคลิปนี้เนี่ยสี่แสนครั้งแล้ว ครับ อืม
คนในโลกออนไลน์ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เปรียบเทียบว่าโอ้โหคนไทยก็ไม่ต่างอะไรกับคนจีนละมั้ง
ก่อนหน้านี้มีคลิปแย่งกันกินอาหารออกมา
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าทางห้างเนี่ยควรจะจัดระเบียบในการซื้อนะ
จำกัดซื้อเพียงคนละหนึ่งคู่ก็พอ
ส่งต่อกันไปในโลกออนไลน์เยอะเลย
ส่งไปส่งมาคนก็เลยรู้ข่าวเยอะไปรุมกันซื้อ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลติดต่อไปยังนางสาวปิยวัลลีละสมภพ
รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัด
เธอก็บอกว่าที่ลูกค้าให้ความสนใจซื้อก็เพราะว่าทางห้างเนี่ยเขาลดราคา
แล้วก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่รองรับแล้ว
มีการให้เรียงแถวตามลำดับ
มีการตั้งเสาคิวเพื่อความเป็นระเบียบ
ครับ แต่ภาพที่เห็น เนี่ยครับแต่ มันเป็นแบบนี้ไง คุณผู้ชม
สินค้านี้บอกเลยว่าจะขายไปจนถึง สิบสาม เมษายน
แต่ไม่รู้ว่าจะหมดก่อนหรือเปล่า
แต่ถ้าหมดเขาจะมีสินค้าอื่นเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาเขาบอกไว้แบบนี้นะคะ
หลายคนก็นะ อาจจะไปสนองรัฐบาลอะคือก็กิน เที่ยว ช็อปช่วยชาติอยาก จะช็อป
แต่ว่าอย่าลืมนะครับไม่ใช่ว่าได้รองเท้าแล้วเผลอนะครับ
ขอใบกำกับภาษีถ้าอยากจะได้ลดหย่อนภาษีจริงต้องขอใบกำกับภาษีด้วย
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ประเด็นที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกันบ้างครับ
ติดตามวินาทีชีวิตของเด็กชายชาวจีนที่พลัดตกลงมาจากด้านหลังรถตู้
ก่อนจะเข้าไปติดอยู่ตรงกลางระหว่างล้อของรถเก๋งที่ขับตามมา

ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์ช่วงหน้า
เมื่อกี้ยังคงเพลิดเพลินกันกับมาตรการปลายปีที่แล้วรอบ
คือแค่กินเที่ยวขอใบ กำกับภาษีมาลดหย่อน ภาษีนะครับ ค่ะ ค่ะ
ช็อปช่วยชาติเนี่ยนโยบายเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้า
ไปช็อปกันใหญ่แล้วก็จะไปลดภาษีลดไม่ได้ ค่ะ เดี๋ยวบางทีเจ้าของร้านงงด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงช่วงภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้ค่ะ
ที่ไทยรัฐทีวีได้นำเสนอนะคะเรื่องราวของเหตุการณ์ความไม่สงบ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
เราได้เห็นว่ากองทัพในแต่ละยุคสมัยก็ใช้ยุทธศาสตร์
ในการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันไป
ในยุคที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาพื้นที่
ประชาชนในพื้นที่ให้การตอบรับให้ความไว้วางใจ
และให้ความร่วมมือกับภาครัฐมากยิ่งขึ้นนะคะ

ยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก
ใช้เป็นยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาความมั่นคง

ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในราชอาณาจักรมาโดยตลอด

จึงถูกดำเนินงานให้เกิดประสิทธิภาพ
อันประกอบด้วยการเสริมสร้างความเข้าใจ
เพื่อลดและขจัดเงื่อนไขเรื่องอัตลักษณ์
รวมทั้งประวัติศาสตร์อันนำมาสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
การพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ
และความถนัดของแต่ละบุคคล
รวมทั้งโอกาสที่เท่าเทียมกัน การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแทรกซ้อน อันได้แก่ปัญหายาเสพติด การค้ามนุษย์ และน้ำมันเถื่อน รวมทั้ง
การกระทำที่ผิดกฎหมายต่างๆ เพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้รับการสนับสนุนจากทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ การดำเนินการด้านสิทธิมนุษยชนเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ในพื้นที่ถูกยกระดับเข้าสู่เวทีสากล
โดยยึดถือกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
ทางนี้ได้เน้นย้ำว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะไม่มีการกระทำนอกกฎหมายอย่างเด็ดขาด
การรอปภในชีวิตและทรัพย์สิน
เพื่อสร้างสภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัย
และประชาชนในพื้นที่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
และสุดท้ายคือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน

สนับสนุนการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังจากทุกภาคส่วน
ความเป็นเอกภาพในการทำงานมีค่อนข้างจำกัด
นะครับเนื่องจากตอนนั้นได้มีพรบสปตขึ้นมา
นะครับในส่วนของของสบตเขาก็จะมุ่งเน้นในกลุ่มงานด้านการพัฒนา
ในส่วนของกรมนก็มุ่งเน้นในเรื่องของงานด้านความมั่นคง
ในขณะที่กลไกราชการกระทรวงเหมือนลอยตัวอยู่นอกเหนือปัญหา
การบูรณาการทั้งสามกลไกที่ว่าเนี่ย
ขับเคลื่อนการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพ

ก็คือคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์
การแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งทั้งหมดนี้คือกลไกสู่การขับเคลื่อน
การทำงานด้านความมั่นคงและงานด้านการพัฒนา
ให้เป็นเนื้องานเดียวกันอย่างเป็นเอกภาพ
และต่อยอดการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม
พลเอกประยุทธ์ตั้งใจบูรณาการทั้งกองอำนวยการ
รักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและสอบต.ให้เดินไปพร้อมๆกัน
โดยมีจุดมุ่งหมายและนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
อันประกอบด้วยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้

ภายใต้โครงสร้างคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์
การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
อันหมายถึง สิบเจ็ด กระทรวง หกสิบหก หน่วยงาน
ที่ปัจจุบันกระจายการทำงานอยู่ในพื้นที่
พลเอกประยุทธ์ยังกำหนดด้านการข่าว
ต้องสามารถกำหนดเครือข่ายผู้ก่อเหตุรุนแรงอย่างเป็นรูปธรรม
และได้รับข่าวสารจากประชาชนทำให้สามารถติดตามจับกลุ่มแนวร่วมระดับแกนนำได้หลายคน
ส่งผลให้เครือข่ายบางพื้นที่ถูกทำลาย
และหลายครั้งผู้ก่อเหตุรุนแรงถูกจับกุมในขณะเตรียมจะก่อเหตุ
อกจากนั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนยังดีขึ้น
จากการที่ทุกฝ่ายเข้าไปช่วยเหลือและส่งเสริมอาชีพที่ทำให้เกิดกิจกรรมร่วมกัน
จนประชาชนให้การตอบรับและให้ความร่วมมือในการดูแลหมู่บ้าน
รวมถึงช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รัฐมากขึ้น
สังเกตได้จากที่ประชาชนกล้าออกมาประกาศ
แสดงตนไม่สนับสนุนการก่อเหตุร้ายเพิ่มมากขึ้น
ส่วนด้านความเชื่อมั่นของประชาชนต้องทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในอำนาจรัฐและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เพื่อให้กลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติ
ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญตามประเพณีหรือการประกอบศาสนกิจ
โดยได้เน้นให้พื้นที่ที่จัดงานทุกแห่งมีความปลอดภัย ไม่เกิดเหตุร้าย เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย จนสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นต่อประชาชน
จึงทำให้ทุกแห่งมีประชาชนเข้าไปเที่ยวงานอย่างหนาแน่น
ปัญหาชายแดนภาคใต้ในยุคของพลเอกประยุทธ์จึงสัมผัสได้ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของทหารทุกคนที่ต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานเพื่อปกป้องดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยไม่แยกเชื้อชาติศาสนาว่าเขาเหล่านั้นเป็นใครแต่ทุกคนทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันซึ่งเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พยายามสะท้อนการทำงานเหล่า
นี้ให้เห็นมาโดยตลอดเพื่อแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ทำมาถูกทางแล้วเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาในการดำเนินการอันจะเกิดผลการปฏิบัติเพื่อก้าวสู่การพัฒนาหรือการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ในระยะที่สามต่อไปเพื่อนำไปสู่การสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน

คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกวินาทีขณะที่เด็กชายชาวจีนรายหนึ่งเนี่ยพลัดตกมาจากด้านหลังของประตูรถตู้ แล้วก็ตกลงมาที่พื้น หลังจากนั้นก็มีคนมามุงเนี่ยนะครับ ก่อนที่เด็กเนี่ยจะพยายามยืนแต่ว่ายืนไม่ทันครับ ก็ทำให้เข้าไปติดอยู่ตรงกึ่งกลางของล้อรถยนต์คันหนึ่งที่ขับตามมาด้านหลังพอดิบพอดีครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยฮะอื้อ หือ ท่ามกลางความตื่นตกใจของคนที่ อื้อฮือ
รถใช้ถนนบริเวณนั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ หลังจากรถทั้งสองเนี่ยกำลังที่จะเคลื่อนตัวตามสัญญาณไฟจราจรบริเวณสี่แยกในเมืองเจาตงมณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน แต่ประตูด้านหลังของรถตู้ปิดไม่สนิทครับทำให้เปิดเผยอขึ้นขณะที่รถเนี่ยพุ่งตัวไปด้านหน้า แล้วเด็กก็

เพราะดีว่าไม่เป็นไรบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าคนนี้ไม่เจ็บแน่นะครับ
ผู้อำกับหลวงพี่แจ๊ส สี่จี
เพราะเขาบอกว่าเข้าฉายวันแรก
รายได้ทุบสถิติหนังไทยที่เขาฉายมาตลอดเลยใช่ไหมคะ

ซึ่งผู้กำกับอย่างพี่พศอานนท์ก็ถือว่า
ลบคำสบประมาทได้ดีเลยทีเดียวค่ะ

ที่นี่ที่เดียวมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ

เพราะในวันนี้เรามีภาพความน่ารัก
ความน่าประทับใจของคู่แม่ลูกสุดฮอต

แม่โบแวนด้ามาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวเหมือนกันนะคะ

เพราะอะไรทำไมแม่โบถึงกับกลั้นน้ำตา

คือชอบท่าของสองสาวพาเรตบันเทิงค่ะ

หลังจากนั้นนะคะติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะ

พรุ่งนี้ช่วงค่ำๆมาเจอไทยรัฐนิวโชว์ได้ใหม่

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวใน

ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ
วัฒนธรรมราชและวัฒนธรรมหลวง

สาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้า

ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปะกิ่ง
ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานคร หนึ่ง ชั่วโมง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปสำนักงานอธิการบดี
มหาวิทยาลัยชิงหัว พระราชทานพระราชวโรกาส
ให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยชิงหัว

มหาวิทยาลัยชิงหัวเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ
ที่เป็นเลิศด้านการเรียนการสอนการวิจัย
เน้นการศึกษาที่มีความคิดริเริ่ม
ความสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรม
มีปรัชญาแห่งการศึกษาคือ
การฝึกฝนโดยยึดหลักจริยธรรม
และได้ผลิตบัณฑิตที่เป็นนักวิชาการ

รวมถึงผู้นำประเทศที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก
ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอน สิบเก้า คณะ ห้าสิบห้า สาขาวิชา
และ เจ็ดสิบสี่ วิชาเอก มีนักศึกษากว่า สี่หมื่นห้าพัน คน
ปัจจุบันมีนักศึกษาไทยที่กำลังศึกษาอยู่ที่นี่
ประมาณ ห้าสิบ คนในทุกระดับ
ในสาขาวิชาต่างๆ อาทิ วิศวกรรมศาสตร์
สถาปัตยกรรมศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์
ภาษาศาสตร์ วารสารศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์
คณิตศาสตร์ การบัญชี กฎหมาย
การออกแบบ วิทยาศาสตร์การแพทย์

และหลักสูตรบริหารธุรกิจ
จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารปิงสัว

ให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยชิงหัว
ถวายพระกระยาหารกลางวัน
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารอู่ซุ่นเต๋อ
ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ
วัฒนธรรมราชและวัฒนธรรมหลวง
สิ่งที่เหลียงซือเฉิงมองข้ามไปที่เขาอู่ไถ
สมเด็จพระเทพรัตนราช สุดา สยามบรม ราช กุมารี会 前已经组织了 国际专。
มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม

的知名建筑师、历史学。
和保护专。

มหาวิทยาลัยเดลาแวร์กล่าวว่า เหลียงซือเฉิงเป็นสถาปนิกผู้ริเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมจีน โดยได้สำรวจและค้นพบสมบัติทางสถาปัตยกรรมจีนที่เก่าแก่ เช่น วัดโฝกวง เป็นสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์ถัง ซึ่งมีเหลืออยู่น้อยมาก แต่สิ่งที่มองข้ามไปคือความเกี่ยวข้อง

สามารถนำชาน้ำมันมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย
นอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านพันธุ์ปลา
รวมทั้งความร่วมมือในโครงการหลวงด้วย
ขณะเดียวกันควรส่งเสริมความสัมพันธ์
ด้านพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมให้มากยิ่งขึ้น
รวมทั้งความร่วมมือด้านความมั่นคง
โดยเฉพาะการป้องกันและขจัดปัญหาการค้ายาเสพติด
ที่สำคัญเรื่องแม่น้ำล้านช้างและแม่น้ำโขง
ที่นายกรัฐมนตรีเพิ่งมาประชุมนั้น
เพื่อความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขง
พร้อมกันนี้ส่งขอให้ทางการจีน
ปล่อยน้ำมาในฤดูแล้งเช่นนี้ตลอดทุกปี
รองประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน
ได้กราบบังคมทูลเรื่องความร่วมมือด้านการรถไฟ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ควรสนใจร่วมมือการถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงด้วย
เพราะจะเป็นเรื่องยั่งยืนทำให้ไทยพึ่งตัวเองได้
ในลักษณะเดียวกับที่จีนได้พยายามเรียนรู้เรื่องนี้จากชาติตะวันตก
เมื่อเริ่มสร้างรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีน
การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ในสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันนี้
แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยควรสร้างความตระหนัก
ถึงการศึกษาประวัติสถาปัตยกรรมเก่าแก่ต่างๆ
หากชำรุดทรุดโทรมควรซ่อมแซม
โดยคำนึงถึงวัฒนธรรมแวดล้อมด้วยว่าจะส่งผลอย่างไร
และควรหาแนวทางและวิธีในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมเก่าแก่ให้เหมาะสม
เพื่อจะได้มีสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไป
นอกจากนี้ไทยควรสนใจร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงจากจีน
ในลักษณะเดียวกับที่จีนได้พยายามเรียนรู้เรื่องนี้จากชาติตะวันตก
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่ง วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงเรียนจังหาธิตวิริยาประชาสรรค์ตำบลจังหา
อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ ห้าสิบสาม ปัจจุบันมีสมาชิกได้แก่แพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและอาสาสมัครรวม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คน
โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรบ้านตลาดค้อและจากพื้นที่ใกล้เคียงที่ไปเฝ้ารับเสด็จ
มีผู้รับบริการด้านสุขภาพรักษาโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมรวม สามร้อยสิบสาม คน
มีผู้ป่วยส่งต่อยังโรงพยาบาลภายในจังหวัด โรงพยาบาลส่วนภูมิภาค และส่วนกลางรวม ยี่สิบเก้า คน
โรคที่พบมากที่สุดคือโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก
จากนั้นทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าเพื่อขอพระราชทานความช่วยเหลือจำนวนสามคน
ป่วยด้วยโรคและอาการต่างๆได้แก่
กระเพาะปัสสาวะเปิดที่ผนังหน้าท้อง
มะเร็งตับและพัฒนาการช้า
หลังจากมีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ

โปรดให้ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลร้อย
และโรงพยาบาลศิริราช

กาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดร้อยเอ็ดเฝ้า
และมีพระดำรัสแก่สมาชิกเกี่ยวกับธรรมะ
และคำสอนของพระธรรมวิสุทธิมงคล

คนเราเนี่ย มันเหมือนน้ำค่ะ คือว่าถ้าปล่อยเฉยๆ น้ำมันก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำ
จิตคนเราก็เช่นกัน
ถ้าไม่มีธรรมะ
คอย กั้นคอย เป็นกติกา
ความชั่วก็จะเกิดขึ้นมากมาย
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ
เสด็จไปยังวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ

ครบ สิบหก ปีของการละสังขาร
หลวงปู่สวงเป็นชาวกัมพูชาที่ธุดงค์แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก
เป็นพระสมถะและมีความอุเบกขาสูง
ชาวบ้านทั่วไปเรียกขานว่าลูกอวเบาะหรือลูกตาเบาะเป็นภาษาเขมร
หมายถึงพระดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำเขารำเนาไพร
หลวงปู่สวงละสังขารเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพัน
จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังมณฑปหลวงปู่สวง
ที่ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันใกล้แล้วเสร็จ
ใช้เป็นสถานที่สักการะบูชาหลวงปู่สวง
และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาด้านการก่อสร้างศิลปะขอมประยุกต์
ตัวอาคารมีศิลปะแบบขอมรอบฐานยาว สามสิบสี่ เมตร
สูงจากฐานถึงยอดพระปราง สิบหก เมตร
ภายในมีสามส่วน ส่วนที่หนึ่งแสดงประวัติหลวงปู่สวง
ส่วนที่สองเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนเท่าองค์จริงของหลวงปู่สวง
และส่วนที่สามเป็นที่ประดิษฐานหีบแก้วสังขารของหลวงปู่สวง
วัดไพรพัฒนาเดิมเป็นสำนักสงฆ์อยู่ห่างจากแนวชายแดน สิบแปด กิโลเมตร
จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุทธนิกาย
ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพัน
วัดไพรพัฒนาจึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของทั้งพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวกัมพูชา
ปัจจุบันมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษา สามสิบสี่ รูป
โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จด้วย
ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
มีคณะผู้แทนจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
เดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
และนายดลเดชพัฒนารัฐผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา

ช่วงนี้เชิญชมสารคดีพลิกประวัติศาสตร์
เปิดตำนานพระบรมสารีริกธาตุณบรมบรรพตภูเขาทองวัด
สระเกศครับ
นิยมของพุทธเถรวาทในการสถาปนาพระมหาธาตุเจดีย์

ได้เข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ยุคแรก
เมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่ว
มีพระราชดำริให้สร้างพระปางมหาธาตุองค์ใหญ่ขึ้น
ในรัชกาลต่อมา พงศาวดารอยุธยายังได้กล่าวถึง
เหตุการณ์ที่สมเด็จพระราเมศวรทอดพระเนตรเห็นพระบรมสารีริกธาตุ
เสด็จปาฏิหาริย์จึงทรงสร้างพระปรางมหาธาตุต่อ
ภายหลังเมื่อกรมศิลปากรเข้าบูรณะวัดมหาธาตุ
ได้พบงานพุทธศิลป์โบราณ
และพระอบศิลาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ

ยืนยันความสำคัญของพระมหาธาตุเจดีย์

เพื่อเป็นศูนย์กลางของพระนคร
และที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน
พระเจดีย์องค์ใหญ่ในสมัยอยุธยาที่สำคัญองค์หนึ่ง

แรกสร้างโดยพระเจ้าบุเรงนอง

เพื่อประกาศชัยชนะเหนือกรุงศรีอยุธยา
ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
ซึ่งเป็นยุคสุดท้ายของยุคทองสมัยอยุ
ยา ทรงโปรดให้บูรณะวัดวาอาราม
และพุทธสถานสำคัญครั้งใหญ่ทั่วราชอาณาจักร
พุทธสถานเหล่านี้ ได้กลายเป็นต้นแบบธรรมเนียมการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์
และงานพุทธศิลป์สืบทอดต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ